เด็กสิบขวบก็เป็นวัยที่แบบกำลังโซน
ไปเล่นตรงร้านขายของชำแถวบ้าน

จี้ตรงสดือเป็นแผลแบบนี้

ถ้าเกิดว่าเป็นผัวฉันนี่โดนหนักกว่านี้

นี่ขู่เด็กแบบนี้คุณผู้ชม

เป็นร้านขายของชำอะเนี่ย
แล้วพ่อแม่น้องตั้มเนี่ยก็รับไม่ได้หรอก
แม่ก็เลยพาน้องตั้มมาร้องขอความเป็นธรรม

แจ้งความมารู้สึกจะห้าวันแล้วจะเกือบอาทิตย์แล้ว
ทำไมยังไม่มีความคืบหน้า
แม่แม่แม่เล่าให้ฟังหน่อยสิมันเกิดอะไร
คือมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยนะ
แล้วเกิดในพื้นที่อำเภอเมืองชนบุรี
แม่เล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นแม่ก็กลับมาจาก ขายของไงก็เลยจะชวนลูกอาบน้ำให้ลูกอาบ
ก็บอกตั้มตั้มเอ้ยไปอาบน้ำมาลูก
ไม่เอาอะแม่ตั้มไม่อาบอะตั้มเจ็บ
เจ็บอะไรอะลูกเจ็บแผลที่สดือเนี่ย
แล้วแม่ก็เลยเปิดดูเอ้าตั้มตั้มไปโดนอะไรมาลูก
ถามตั้มไปตั้มก็บอกว่าก็เมื่อเย็นน่ะ
ตั้มไปเล่นร้านขายของที่อยู่ตรงนี้ไปกับเพื่อนอีกคนนึง
แล้วป้าร้านขายของเขาก็จับเปิดเสื้อ
แล้วก็ใช้ถ่านมาจี้ที่สดือคนละแผล
ทีนี้แม่ก็บอกไม่ทนสิแม่ไปถาม เจ้าของร้านขายของชำด้วยนะ
ว่าแบบอ้าวเนี่ยทำไมถึงต้องมาทำลูกขนาดนี้

ก็ไอ้เด็กมันดื้อบอกอะไรก็ไม่ฟัง
เนี่ยต้องสั่งสอนให้หลาบจำโดนแค่นี้นี่ดีแค่ไหน
ถ้าเกิดผัวฉันทำเนี่ยนะโอ๊ยไม่มีวันได้กลับไปเจอหน้าแม่หรอก

แรกพอดีหนูมาจากขายของค่ะ
ไปถามเขาเขาก็บอกว่าลูกเราดื้อนู่นนี่นั่นเขาก็บอก
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
แล้วพรุ่งนี้ไปถามไปอะไรเขาก็ยังยืนยันว่าลูกเราดื้อ
เราก็เลยบอกว่าถ้าดื้อก็ไม่สมควรมาทำกับลูกเราแบบนี้
เพราะเขายังเป็นเด็กแล้วถ่านไฟมันก็ร้อนเนอะ
เขาก็ไม่พูดอะไรเลยเขาก็เฉยถ้าเกิดว่าน้องถ้าเกิดว่าพี่แฟนเขาอะค่ะทำเองอะน้องจะไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่เลย
อยากให้เขารับผิดชอบแต่เขาก็ไม่มาพูดคุยอะไรเลย
ค่ะอยากให้เขามาดูแลรับผิดชอบ
ก็นี่แหละแม่น้องตั้มก็อยากให้ฝั่งนั้นรับผิดชอบ
คุณผู้ชมละกันถ้าเกิดว่าลูกหลานคุณผู้ชมเนี่ย
ไปแล้วเจอแผลมาแบบนี้แล้วเขาบอกว่าลูกหลานคุณผู้ชมดื้อ
เป็นเราเราคนเป็นแม่น่ะรู้สึกยังไง
แต่หลักเลยต้องฝากที่ตำรวจสพเมืองชนบุรีนะคะ
เรื่องนี้ตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาแล้ววันนี้วันที่ห้าแล้วค่ะ
บกวนตำรวจนะช่วยตามเรื่องนี้ให้หน่อยนะคะ
คือไอ้ดื้อดุลูกผมได้นะถ้าเป็นลูกผมอะ
แต่ถ้าจะมาพูดบอกว่าเดี๋ยวจะดื้อมาก
จะไม่ได้กลับไปเจอพ่อแม่อันนี้คงไม่ไหว
อันนี้อาจจะล้ำเส้นไปนิดนึงนะ